เสริมสิริมงคลกันที่วัดจอมธรรมจังหวัดเชียงใหม่
ที่นั่นมีองค์พระพิคเนตเก้าเซียน
ยิ่งใหญ่ตะกานตา

หูอะไรล่ะเสียนก็คือหัวไม่ต้องหู
ก็มีหูด้วยท่านมีหูด้วยท่านมีเสียงเยอะ

เก้าเสียนล่ะครับสายมูสายเที่ยว
ไปที่นี่เพราะมันจะครบจริงให้ดูบริเวณรอบไปก่อนนะฮะ

องค์นี้ถูกประดิษฐานที่วัดจอมธรรม
ในหมู่บ้านทามอนตำบลแม่ทาอำเภอแม่อ่อนจังหวัดเชียงใหม่

ลองไปดูเพราะว่าบรรยากาศที่นี่ดีมากเลยครับน้องใบตอง
คุณชิสาที่นี่นะฮะเขาบอกว่าสร้างเนี่ยนะสร้างพระพิฆเนศเก้าเศียรเนี่ย
ให้เป็นสีทองเหลืองอร่ามและสูงจากฐานจนถึงยอดเสียน
บอกเลยว่ามีคนสนใจมากราบไหว้บูชาเยอะเพราะเขาเชื่อว่าการมากราบไหว้พระพิคเนตจะช่วยให้สำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน
แล้วเนี่ยที่นี่มีตั้งเก้าเสียนอะ โอ้โห ก้าวหน้าแน่นอน ประมาณนั้นประมาณนั้นเป็นความเชื่อของแต่ละคนก็ว่ากันไปนะฮะ
แล้วเขาจะมีกลุ่มแม่บ้านตรงนี้น่ารักมากๆกลุ่มแม่บ้านซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่มาคอยดูแลเรื่องของของไหว้
แล้วก็คอยทำความสะอาดที่ศาลแห่งนี้ก็คือผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาดูแล
ก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับ ชาวบ้านในพื้นที่ตรงนี้ด้วยนะ แล้วที่ผมบอกว่าคุณมาแล้วคุณได้เที่ยวด้วยใช่ เออ
ผมอยากให้ดูเรื่องของบรรยากาศโดยรอบมันสวยจริงเดี๋ยวจะได้เห็นภาพนะครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าวิวที่นี่สวยมากถือร่มไปที่แดดอย่างนี้ไปยืนถ่ายรูปสัก๑๐ชั่วโมง
โอ้ยนานไป คุณค่าถ่ายสองชั่วโมง ไม่แล้วค่ะแต่คุณดูมุมนี้ สวย
เขาถ่ายรูปคือถ่ายลงมาเขาอ้อนนี้อยู่ข้างบนหน่อยสูงอยู่แม่ออน
บรรยากาศดีวิวดี เดี๋ยวหน้าหนาวใกล้หน้าหนาวแล้วฉันว่าเดี๋ยวเชียงใหม่น่าจะคึกคัก
วางแผนกันเอาไว้เอามาให้ดูกันแบบนี้ครับ